ครอบครัวตามหาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ไปดูหมอหมอบอกว่าเนี่ย
มีผีตายโหงเนี่ยบังตาเอาไว้

สุดท้ายมีการทำพิธีตามความเชื่อ
ตอนที่เด็กหายไปเห็นว่าไปเล่นอยู่แถว
สารปู่สารย่าในหมู่บ้าน
เขาทำพิธีมีการจุดทูปเรียกชื่อ
มีการโยนหมอนที่น้องใช้หนุนนอน

แต่เจอน้องกลายเป็นศพอยู่ในร่องน้ำครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันค้นหาเด็กผู้ชายอายุสี่ขวบ

อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
กระจายกันค้นหาทั้งทางบกทางน้ำ

กลับมาถึงปั๊บที่เจอเนี่ย
เจอแต่หมาชื่อว่าเจ้านวล
เป็นหมาที่ลูกชอบมาเล่นด้วย

ไอ้เจ้านวลเนี่ยไปเจอว่าลอยคออยู่ในลำห้วย
ข้างๆศาลปู่ขุนสำริดย่ามา
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ เมตร

แล้วคือเจ้านวลไปลอยคออยู่ในน้ำได้ยังไงเนี่ย

ประสานกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบครับ
ของเล่นของน้องก็ยังอยู่เลยนะครับ

ครอบครัวก็เลยไปพึ่งหมอดูด้วยครับ
พอไปดูหมอหมอบอกว่า

วิญญาณบังตาทำให้มองไม่เห็น
บอกไม่ได้ว่าน้องยังอยู่ดีหรือเปล่า
ก็เลยมีการจุดทูปเส้นไหว้บอกกล่าวดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะ

เอาข้ามวันจนกระทั่งล่าสุดวันนี้ครับ
ญาติและชาวบ้านและกู้ภัยออกค้นหาอีกครั้งเป็นวันที่สอง

วันนี้มีการจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติม

ขณะที่แม่ของน้องและยายของน้องครับ
ก็มีการจุดทูบเช่นเดียวกัน
และหมอนใบนี้ที่เห็นเนี่ยฮะคุณผู้ชมคุณขวัญ ค่ะ
หมอนที่น้องเขาใช้หนุนนอนทุกวัน
มีการทำพิธีโยนหมอนแล้วก็เรียกชื่อตามความเชื่อครับ

ตอนที่มีเด็กหายที่นครปฐม ก็จะมีการโยนของที่น้องเขาใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยลงน้ำเหมือนกัน อืม

พิธีกรรมคล้ายกันครับเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อโบราณ
ตะโกนเรียกชื่อน้องเขาเชื่อว่าของที่น้องใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย
ถ้าหากว่าทำพิธีตามความเชื่อไปแล้ว น่าจะเจอน้องแหละ
แล้วเขามองดูว่าหมอนเนี่ยลอยไปหยุดตรงไหนก็น่าจะเห็นว่าน้องอยู่ตรงนั้น

อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
หลังจากทำพิธีผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงปรากฏว่า
กู้ภัยไปเจอร่างของน้องเด็กผู้ชายอายุสี่ขวบ
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำภายในสวนของชาวบ้านครับ

ห่างจากบ้านประมาณสามร้อยเมตร
สวมใส่ชุดกีฬากางเกงขาสั้น
แล้วก็มีพวกวัชพืชผักตบอะไรต่างเนี่ย
ลอยอยู่รอบศพด้วย

เบื้องต้น ญาติและครอบครัว
ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะฮะ

เขาก็มองตามความเชื่อนะว่า
สงสัยว่าอาจจะเป็นวิญญาณผีตายโหง
ที่พาน้องเดินไปไกลจนถึงจุดนั้น

น้องไม่เคยไปเล่นแถวนั้นมาก่อนเลย
แต่ทำไมน้องไปได้ไกลถึงตรงนู้น
แล้วก็ไปจมน้ำตายแล้วไม่มีใครเห็น

แค่คลาดสายตาก็อาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตได้